ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับบ้านเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญ

รวมความสุขของคนในครอบครัว
เพราะไม่มีที่ไหนสุขใจและปลอดภัยเท่ากับบ้านของเรา
ต้องอยู่ในบ้านที่สุดโสมไม่มีความปลอดภัย
แต่พวกเขาต้องอยู่กันให้ได้
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมครับ
ฝันอยากมีเงินมาสร้างบ้านใหม่ให้ครอบครัว

ถ้าผมไม่ตายซะก่อนผมต้องทำให้ได้ครับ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

คนแล้วก็เมียแล้วก็แม่ยายครับไปรับจ้างอยู่ร้านเหล็กครับ อาทิตย์หนึ่งผมทำงานอยู่หกวันครับเดือนหนึ่งผมก็ได้ค่าแรงประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทครับก็เอามาใช้จ่ายในครอบครัวก็ กระท่อนกระแท่นนะครับ พอบ้างไม่พอบ้างทำงานเวลาเลิกห้าโมงผมก็กลับมาเอาแหครับไปหาทอดปลาครับหารายได้เสริม พอได้ปลามาครับผมก็เอาไปขายครับได้ร้อยสองร้อยถ้าเกิดได้น้อยก็เอาไว้กินเองครับ
ส่วนเมียผมครับแต่ก่อนนี้เขาก็ทำงานโรงงานครับแต่ปัจจุบันนี้แกทำไม่ได้ครับมีโรคประจำตัวคือเป็นโรคหอบทางโรงงานก็เลยให้เมียผมออกครับ ส่วนหนูก็จะไปช่วยอะไรบอยมากไม่ได้บางทีอาการหอบกำเริบหนูก็ทำงานหนักมากไม่ได้บางครั้งก็พยายามที่จะหาเงินเข้าบ้านไปรับจ้างวัดที่พอจะช่วยหารายได้เข้าบ้านได้ ทุกวันนี้หนูสงสาร
พ่อและแม่เขาต้องทำงานหนักบางครั้งถ้าแม่ไปล้างจานหนูก็ไปช่วยแม่ล้างค่ะ เวลาเลิกเรียนหรือเสาร์อาทิตย์ผมก็จะไปช่วยแม่กวาดลานวัดล้างจานช่วยแม่หมดทุกอย่างครับ ผมก็จะไปช่วยแม่ล้างจานถูพื้นศาลาวัดครับ เวลาเขาไปทำงานครับถ้าเกิดเขาออกแรงมากหรือทำงานหนักมากอาการหอบมันก็จะขึ้นครับจะหายใจไม่ค่อยออก
ทุกวันนี้ผมก็เป็นห่วงสุขภาพเขานั่นแหละครับไหนภาระในบ้านก็เยอะแยะครับไหนเขาจะต้องดูแม่เขาอีกครับแม่เขาเป็นความจำเสื่อมครับแม่ตู้ก็ชอบออกไปเก็บขยะตอนกลางคืนครับแต่ก่อนนี้แกก็มีอาชีพเก็บขยะขายครับ และเวลายายตู้ออกไปเก็บของเก่าพวกผมกับน้องๆก็จะไปช่วยแกด้วยครับ
แกหายออกจากบ้านไปนี่ก็ก็บ่อยครับแกนึกจะไปแกก็ไปครับเพราะว่ามันเป็นความเคยชินของแกครับมีอยู่ครั้งหนึ่งแกหนีออกไปตอนไหนไม่รู้ครับ พอเราตื่นมาหาแม่ไม่เจอเราก็ต้องออกไปตามหาแม่ ไปตามที่แกเคยเข็นเก็บขยะก็ไม่เคยเจอครับทีนี้ก็เรื่องใหญ่ก็ตามหากันใหญ่แล้วครับ
เจออีกทีแม่ก็ไปอยู่สถานีรถไฟแล้วค่ะ
ตามหาตั้งนาน โหหนีมาเที่ยว มาถึงทางรถไฟเลย เนี่ยเออมาไกล

ทุกวันนี้ผมก็เป็นห่วงเมียครับเป็นห่วงแม่ยายเป็นห่วงเด็กทั้งสี่คนครับ
แล้วก็เป็นห่วงมากคือบ้านตัวเองครับตอนนี้มันผูมันพังครับ
ภายในบ้านมันก็แคบอะครับก็อยู่กันเจ็ดคนมันก็แน่นนะครับ
ถ้าเกิดช่วงฝนตกหนักนะครับบ้านผมหลังคามันก็รั่วลงมาครับ
ต้องเอากระแป๋งมานั่งรองครับแต่มันก็รองก็ไม่อยู่หรอกครับ
น้ำก็ไหลเข้าไปอยู่ในบ้านครับ
หนูรู้สึกเป็นห่วงแม่กับลูกว่าจะอยู่ยังไง
พอน้ำท่วมรอบบ้านก็จะมานั่งกันอยู่กลางบ้าน ก็คือจะนอนกันไม่ได้เลย
แล้วพอเวลาฝนตกมันก็จะมีแมงป่องหนีน้ำเข้ามาในบ้านครับ
แล้วผมก็เคยโดนแมงป่องต่อยที่มือครับ
ผมปวดมืออยู่หลายวันเลยครับ กว่ามันจะหาย
โอ้ย ไอ้บอยแมงป่องกัดมาดูดิเนี่ยมาตีมันดิเนี่ย เจ็บไหม

ทุกวันนี้ครับผมก็อยากมีเงินสักก้อนหนึ่งครับ

ถ้ามันอยู่มั่นคงแข็งแรงครับ
ครอบครัวจะได้อยู่สุขสบายกับเขาครับ
ถ้าผมโตขึ้นทำงานได้เงินเยอะ
ผมก็จะสร้างบ้านใหม่ให้พ่อให้แม่ให้ยาย

บ้านใหม่ที่ผมอยากจะสร้างก็เป็นบ้านสองชั้น
ทาสีฟ้า รูปทรงตัว L ครับ
ขอต้อนรับครอบครัวน้องบอยจากปลาจีนบุรีครับ
บอยสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
บอยเนี่ยจะมีลูกสาวมาคนนึงนั่นก็คือ

และส่วนเด็กชายนี่ก็จะเป็นลูกของน้องนา
อยจริงแล้วตอนนี้บอยคือเสาหลักของบ้าน

ถ้าเกิดลูกค้าให้ส่งเหล็กเราก็ไปส่งครับ
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับก็ไม่ได้ทำเหล็กอย่างเดียว

เห็นบอกว่าไปหาปลาปลานี่ไปหาแถวไหน

ก็ไปขายให้ตามบ้านขี่รถขายตามบ้านเขาครับ
ได้ร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบมั่งแล้วแต่ครับ

ก็ถ้าเกิดเป็นวันอาทิตย์ถ้าเกิดมีคนเขามาจ้างตัดไม้ผมก็ตัดไม้ครับ
จ้างตัดย่าผมก็ไปครับ

บอยเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้กี่ปีแล้ว

อะไรตัดสินใจมาอยู่กับครอบครัวนี้

แล้วแกไม่รู้เหรอว่าเขามีเรือพ่วงอยู่เนี่ย

พี่ถามหน่อยเหนื่อยไหมที่เราจะต้องมารับภาระอีกทุกชีวิต

แต่มันก็ต้องสู้เพื่อครอบครัว
ไหนลูกจะเรียน เราก็ต้องสู้พี่
แล้วนอกนี้นอกจากการเรียนแล้วหนูห่วงอะไรอีกบอย

ห่วงเมีย เขาเป็นโรคหอบครับ
แล้วอาการหอบของเรามันเป็นยังไง?
มันจะเป็นช่วงว่ามันอยากจะหอมมันก็หอบอะค่ะ

บางทีเราพักผ่อนไม่พอมันก็หอบค่ะ

ถ้าแบบหายใจไม่ได้หายใจไม่คล่องหลอดลมตีบ
ก็ไปให้หมอฉีดยาให้แล้วก็พ่นยาค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่บอยเขาต้องมารับภาระหนักอยู่คนเดียวในตอนนี้

เขาช่วยหาเงินทุกบาทเงินทุกบาทเขาก็ให้เราเก็บค่ะ
นา มีอะไรอยากจะบอกกับผู้ชายที่เข้ามาในชีวิตของเรา
แล้วเขาเป็นคนที่ดีมากสำหรับนาในตอนนี้ไหม

บางทีเขาทำงานเหนื่อยถ้าได้กำลังใจหรือว่าเขาได้รู้ความรู้สึกของนาบ้าง
พี่เอคิดว่าเขาน่าจะมีกำลังใจที่จะเดินต่อไปได้

มีค่ะก็รักนะเป็นห่วงนะดูแลตัวเองด้วย
อยู่สู้ด้วยกันต่อไปนะบอย
ผมก็รักเขาครับ ก็จะอยู่กับเขาอย่างเงี้ย จนกว่าจะตายกันข้างครับ
โฟนต้าแล้วก็เฟรมนะครับสามคนพี่น้องร้องไห้ไว้กับเขาด้วยโถลูก

รักน้าบอยเหมือนพ่อคนหนึ่งนะครับ
ครับ
มันเกิดจากความรักนี่แหละพี่เอว่านะ
หนูเนอะช่วยกันประคองกันไปแต่เขาช่วยกันอยู่แล้วเนอะ

เวลาแม่ไปฝากลานวัดอย่างนี้ต้าหนูก็ไปช่วยแม่เหรอลูก

ก็บ่อยครับเวลาแม่ไปผมก็ไปตลอดครับ
จริงแล้วเราได้ค่าจงค่าจ้างไหม

ก็บางครั้งก็ร้อยกว่าบาทครับ

ให้หมดเลยเนอะไม่จริงแล้วดีน่ารัก
จ้าสวัสดี ยายเนี่ยเป็นโรคชราแกก็เริ่มแบบจำไม่ได้แล้ว ยายจ๋ายายเก็บขยะเหรอ ไม่ได้แล้วค่ะ เก็บขยะ
ทุกวัน เหรอไปเก็บแถวไหนอะครับ

ขายได้เยอะไหมเล่าครั้งครั้งนึงอะ
บางครั้งก็ห้าร้อยบางครั้งก็สองร้อย

เห็นบอกกลางคืนชอบหนีเที่ยวใช่ไหม

เที่ยงคืนตีหนึ่งแอบหนีไป

ตอนนี้แล้วหนูทำไง

ก็จะพยายามที่จะงัดประตูบ้าน
แต่ดีแล้วเพราะว่าอันตราย

ก็เคยไปเก็บขยะกับยายเหรอลูก

เห็นบอกยายเคยพาไปหลงไหม

ไปเก็บแถวตรงมันเป็นพุ่มหญ้าตรงนู้นเหรอครับ

จะไปเก็บตรงแถวใกล้ปั๊มน้ำมันครับ

อยู่ตรงป้ายตรงนู้นนะครับ

เป็นอย่างนี้อยู่กี่รอบกี่เที่ยวแล้วหนู

ถ้าอีกระยะหนึ่งแม่
จะหาทางกลับบ้านไม่ได้

ถ้านอกเส้นทางจำไม่ได้ค่ะ

เรื่องนี้ที่เราคุยแกจำไม่ได้

ถ้ายาขาดแกก็มีอาการเกี้ยวกาด

ตู้จ๋าขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะ
ให้คุณพระคุ้มครองนะครับ
อยู่เป็นร่มโพร่มไซของลูกของหลาน

ก็คือสภาพบ้านที่เราเห็นในเรื่องราว

หลังคาก็รั่วห้องน้ำก็รั่วครับ

อยู่กันได้ยังไงเวลาที่ฝนมันตกลงมา

มีสักเท่าไหร่วงสักเท่าไหร่ได้ประมาณ

แล้วก็อยู่กันแค่นี้ครับคุณผู้ชม

ก็จะซึมจากด้านข้างปูนนะครับ
มันจะมีปูนอยู่หน่อยหนึ่ง มันซึมแล้ว เออ
มันก็ค่อยท่วมท่วมขึ้นมาเรื่อยครับ
ตรงข้างมันก็รั่วด้วยตรงช่วงครัว
ถ้าเราไม่เอาอะไรรอมันก็จะท่วมตรงกลาง
ที่เรานั่งอีกต้องหากระมังไปลอง

ไม่ให้น้ำมันท่วมแล้วก็อย่าน้ำเต็มกระมัง
แล้วห้องน้ำห้องท่ากันเข้ากันยังไงอะ ถ้าฝนตก

แล้วจะเข้าห้องน้ำก็ต้องเอาร่มไปกางนั่งซ่วม

แบบตัวเปียกเลยแบบมันรั่วเป็นรูใหญ่อะ

ตอนแรกเห็นบอกว่าหน้าบ้านมันพอที่จะมีเพลิงกัน

ใช่ไหมแล้วมันหายไปไหนครับ
ลมมันแรงแล้วฝนมันตกแรงอะ

เสาหักอะค่ะหักไปทั้งแผงเลย
แล้วถ้าเกิดว่ามันมีพายุแรงมา

มันสามารถที่จะหอบไปได้ไหมบ้านเรา

เดียวเลยครับ เห็นบอกว่ามีเด็กอยู่คนนึง

หนูค่ะ หนูโดนอะไรลูก

หนูรู้เลยเหรอว่าเป็นฉี่ตะขาบอะ

หนูลุกเข้าไปห้องน้ำแล้วหนูล้าง

ไปดูว่าหนูโดนอะไร

แล้วบ้านเขาคือป่าช้าเก่าอยู่มาสิบสองปี
แต่แม่ไม่ได้เข้ามาอยู่นึกจะมาอยู่ก็มาอยู่นะ
คือขออนุญาตของทางวัดเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว
ที่เขาอยู่อยู่เนี่ยก็คือมีคนตายอยู่
ใช่หน้าบ้านแล้วก็ข้างบ้านคือนอนอยู่กับศพ

กลัวครับแรกครับเดี๋ยวนี้ชินครับ
ตอนนี้มีน้องบิวแล้ววันนั้นหนูจะไปซื้ออะไรลูก

เหรอลูกเหรอ ทำไมเราไม่ไปเอง ค่ะ
เขาเอาศพมาฝังใหม่ไง มาฝังใหม่ไม่มาดเลยเนาะ

พ่อดีเด่น พ่อแห่งชาติ ต้องได้บอย
เพิ่งมาใหม่ใหม่ด้วยมันเกิดอะไรขึ้นลูกอะ

พอหนูเดินไปหนูรู้สึกกลัวหนูก็เลยร้องเพลง

ทีหลังเราปฏิเสธได้นะลูกถ้ามีอะไรมา
ถ้าของใหม่มาลูกถ้าเรารู้ว่านะ

บอยวันนี้ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตหนูจะ

อยากทำบ้านครับซ่อมแซม
ไม่ได้ขออะไรมากมายนะคุณผู้ชมนะ
เพียงแต่ว่าเอาไปซ่อมแซมที่มันมัน
ไม่ว่าจะเป็นฝาบ้านก็ดีเป็นหลังคาก็ดี

ยังไม่แข็งแรงแต่ความรักของคนในครอบครัวนั้น

ช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของบอย
จากจังหวัดปราจีนบุรีให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อรับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทใน

กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีที่สำคัญนะครับ

ด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
คนสมาชิกในครอบครัวเตรียมตัวมาดีไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญน้องบอยมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ในห้าเรื่องนี้บอยถนัดเรื่องไหน

แล้วเก็บเรื่องที่เหลือเอาไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่งแยกขยะ
เรื่องที่สองวัดแจ้ง
เรื่องที่สามสมาชิกในครอบครัว
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าภาษาไทยระดับชั้นป สี่ เอาข้อสองครับวัด
เรื่องวัดแจ้งครับ

คำถามมันก็คืออยู่ที่พระธาตุองค์นี้แหละครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พระธาตุวัดแจ้งปราจีนบุรี สร้างขึ้นในปีพศใด
ตัวเลือกที่หนึ่งพศ

พันห้าร้อยสามสิบสาม ผมเคยเข้าไปไหว้พระธาตุครับ ในวัดแจ้ง

ข้อสามครับ พศสอง
ตัวเลือกที่สามพศ

เงินหนึ่งล้านบาทคือพลาดไม่ได้แม้แต่ข้อเดียวนะครับ

แต่ตอนนี้บอยยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

โฟนแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องโฟนครับ

ในตอนนี้นะฮะก็คือเรื่องแยกขยะ
สมาชิกในครอบครัวบ้านของเราภาษาไทยระดับชั้นป สี่ครับ

ทำไมเลือกแยกขยะให้น้องโฟน

ขอให้โชคดีนะครับขอเชิญน้องโฟนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
โฟนลูกปกติไปเก็บขยะกับยายบ่อยไหม

แล้ววันที่ไปโฟนใช้เวลาตรงช่วงไหนไปลูก

ใช่ลูกเพราะเวลาไม่ว่างเราก็ไปไม่ได้
ลุงไม่น่าถามแล้วขอโทษนะครับผม
หมายถึงว่าช่วงหลังเลิกเรียนหรือว่าวันเสาร์วันอาทิตย์ลูก

แล้วขยะที่ไปเก็บส่วนใหญ่จะเป็นอะไรลูกประเภท
ขวดใสครับ ขวดสี ขวดขุ่น
แล้วเวลาเก็บมาลูกจริงแล้วหนูต้องมาแยกไหมมาคัดแยกไหม

ถ้าพร้อมขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มีหลายขนาดนะครับคุณผู้ชมมีขนาดใหญ่นะครับ
กลางแล้วก็ขวดขุ่นนะฮะแล้วก็กระป๋องนะครับ
แล้วก็รังห้าชนิดด้วยกันในวันนี้
เพราะฉะนั้นหนูต้องการผู้ช่วยไหม

มีพี่ต้าแล้วก็น้องบิวแล้วก็น้องฟิล์มครับ
ต้าบิวเฟรมเชิญครับ
เดี๋ยวหนูต้องแยกมาถุงใครถุงมัน
อันนี้ก็เป็นถุงใหญ่นะลูกเสร็จแล้วก็มัดยางให้เรียบร้อย
ส่วนรังนะลูกเราจะมีเชือกให้
เอาไปกองทับกันไว้แล้วก็ไม่ต้องใส่ถุงแต่มัดเชือก
พวกผมแบ่งคนละหน้าที่ครับ ผมแยกขวดพลาสติก น้องบิวแยกกระป๋อง น้องเฟรมแยกขวดเบียร์
และพี่ตาก็เป็นคนเอาไปขายครับ
ข้อนี้ไม่ยากครับสบายพวกผม

ไปเอารังออกไปให้หมดได้
เอาลังเรียงเรียงกันไปเลยเร็วลูก งั้นยก
เข้าไปได้เลยลูก
เข้าไปข้างในได้เลย

เร็ว

เออเร็ว

ผ่ายในบ้านของเราล่างเลย

เร็ว

เร็ว

สิบสิบสิบ

เร็ว
มันไม่ยกไปวางตรงนั้นเออไป
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ววางเลยวาง
วางเลยวางเพียง สูงนะลูก

วางวาง
พอแล้ว
เร็ว
เหนื่อยไหม เหนื่อยครับ จริงๆ

ทำเองได้โดดลงมาแล้ว ไอ้ตัวเล็กนะ เห็นป่ะใครเห็นบ้าง คล่องมากเลยนะ

ถุงนี่เอง ไง
ไอ้เฟรมมันมัดไม่อยู่อะลูก เอาละลูก

แต่เวลาเราให้ว่าสามนาทีถ้าไม่เกิน
สามนาทีนะครับนั่นหมายถึงว่า
ภารกิจนี้น้องโฟนและเด็กทำได้

ได้หรือไม่ได้ขอให้โชคดีนะลูกนะไปพัก
ลูกป่าไปล้างไม้ล้างมือกัน
ปอนยังไม่หมดหน้าที่นะครับจะเลือกให้
ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ แม่นา แม่นาครับ
จะเลือกเรื่องไหนให้แม่นาครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีก
สามเรื่องคือเรื่องสมาชิกในครอบครัว บ้านของ
เรา ภาษาไทยระดับชั้นป สี่ บ้านของเราครับ บ้านของเรา
นะลูกขอเชิญแม่นามาต่อชีวิตเป็นคน
ต่อไป จริงๆบ้านหลังนี้อยู่มานานแค่ไหนแล้วครับ สิบสองปีนะครับ ภายในบ้านของเรา สิบสองปีค่ะ
หลังนี้ มีนาฬิกาอยู่อีกหนึ่งเรือนนาฬิกา
เนี้ยมันอยู่ตรงไหนของบ้านครับ อยู่ในห้องนอนของของนายค่ะ อ้าวยังใช้
ได้อยู่หรือเปล่า มันตายแล้วค่ะ
ตายมาหลายปีแล้ว แล้วทำไมหนูไม่คิด

ยายามเอาถ่านใส่แล้วมันก็ใช้ไม่
ได้แล้วก็เลยเสียดายก็เลยแฝนไว้
ดูเล่น ใช่ค่ะ บริเวณตัวเลขของนาฬิกา
เรียนนี้จะถูกแทนด้วย
ตัวรูปสัตว์ต่างพอคุ้นไหม
ไม่เคยสังเกตอะแต่รู้ แต่รู้ว่าเป็นรูปสัตว์
รู้ใช่ไหมล่ะ เป็น รูปสัตว์นะ ใช่ ค่ะ
สมาธิดีนะครับเพราะคำถามสำหรับ
เรื่องนี้คือ ตำแหน่งหมายเลขห้าคือรูปสัตว์ชนิดใด
ตัวเลือกที่หนึ่งนกแก้วมาคอ
ตัวเลือกที่สองนกฟรามิงโก
ตัวเลือกที่สามปลาโลมา
ตัวเลือกที่สี่ม้าลาย จำได้ว่ามีรูปม้าลายกับนกแก้วอยู่ข้างล่างของ
นาฬิกาแต่ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงตัวเลขไหนค่ะ
แต่พยายามจะเดาให้ถูกค่ะ ข้อหนึ่งค่ะนกแก้วมาคอ
ตัวเลือกที่หนึ่งนกแก้วมาคอครับ มั่นใจไหมครับ ไม่มั่นใจแต่ตอบไปแล้ว แต่ขอให้เป็นคำตอบ
ที่ถูกต้องนะนานะ อะยังไม่หมดนะ ค่ะ

ต่อไป เลือกน้องต้าแล้วจะเลือก เลือกต้าค่ะ
เรื่องไหนให้น้องต้าครับตอนนี้เหลือด้วยกัน
สองเรื่องสมาชิกในครอบครัวกับภาษา
ไทยระดับชั้นป สี่ สมาชิกในครอบครัว ขอเชิญน้องต้ามา
ต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ น้องต้า บัตรประจำ ครับ
ตัวประชาชนในบ้านใครเป็นคนเก็บ แม่

ผมเดี๋ยวมันหายเลยให้แม่เก็บให้ครับ
จำเลขบัตรประชาชนตัวเองได้บ้างไหม
พอได้นะ พอได้นะ มีบัตรประจำ

ใครเก็บบัตรหนูลูก แม่ครับ บัตรนี้ทำมากี่
ปีแล้วลูก น่าจะสมัยกรุงสุโขทัย ดู
ว่าแล้ว พร้อมไหมฮะต้า พร้อมแล้วครับ
ต้าตื่น พร้อมนะลูก ถ้าพร้อมแล้วคำถาม พร้อมแล้วครับ
สำหรับเรื่องนี้คือเลขบัตร
ประชาชน สามตัวท้ายของน้องเฟรม บวก
กันแล้วได้จำนวนเท่าไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสิบสองตัวเลือกที่สองสิบสี่

ตัวเลือกที่สี่สิบแปด ผมเคยเห็นมา
ประชาชนแม่แล้วก็ยายแล้วก็โฟนครับ

จะพยายามตอบให้ถูกครับเป็นกำลังใจ
ผมด้วยนะครับ คลองสามครับสิบหกครับ
ตัวเลือกที่สามสิบหกครับ ตอบครบแล้วสี่ข้อนะครับใน
ตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเรามาลุ้นกัน
ต่อเลยนะครับว่าครอบครัวของน้องบอยนะฮะจาก
ปราจีนบุรีจะสามารถคว้าเงิน
ทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปได้หรือไม่ไป
ต่อเติมบ้านที่เขาฝันเอาไว้ได้หรือไม่
สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ

ครัวของน้องบอยนะฮะจากปราจีนบุรีว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่า

ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้นะครับ
ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นั้นจะประกอบไปด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาทหนึ่งตู้ ห้าพัน บาทสองตู้และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้นะบอยมีแต่ได้กับได้แต่จะได้มากหรือได้น้อยนะครับ
ได้แน่นะฮะมีโบนัสหลังตู้รออยู่ด้วยนะครับ

พร้อมแล้วนะครับผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องบ้านของเราครับ
ส่วนหนูก็จะไปช่วยอะไรบอยมากไม่ได้
บางทีอาการหอบกำเลิบหนูก็ทำงานหนักมากไม่ได้
บางครั้งก็พยายามที่จะหาเงินเข้าบ้าน
ไปรับจ้างวัดที่พอจะช่วยหารายได้เข้าบ้านได้
รู้สึกเป็นห่วงแม่กับลูกว่าจะอยู่ยังไง
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ตำแหน่งหมายเลขห้าคือรูปสัตว์ชนิดใด
ข้อหนึ่งค่ะนกแก้วมาคอ

ครอบครัวพี่บอยจากปลาจินบุรีได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ห้าพันบาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

จากเรื่องแยกขยะครับ
ผมก็จะไปช่วยแม่ล้างจานถูพื้นสาราวัดครับ
ถ้าผมโตขึ้นทำงานได้เงินเยอะ

แยกขยะแต่ละชนิดภายในเวลาสามนาที
ลุ้นกันว่าทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ได้ได้ได้

นาทีใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะฮะ
นาทีห้าสิบแปดวินาที
เสียเวลาตรงที่

เพราะฉะนั้นครอบครัวน้องบอยจากประจีนนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้นะฮะ

กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก

ครึ่งทางหลังนี้ถ้าถูกตั้งแต่ข้อนี้เป็นต้นไป
ลุ้นหนึ่งล้านบาทกับข้อที่เหลือนะครับ

สมาชิกในครอบครัวครับ

ผมก็จะไปช่วยแม่กวาดลานวัดล้างจานช่วยแม่หมดทุกอย่างครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เลขบัตรประชาชนสามตัวท้ายของน้องเฟรม
บวกกันแล้วได้จำนวนเท่าไหร่

ผิดนะครับ
เลขบัตรประจำตัวประชาชนสามตัวท้ายของน้องเฟรมนะครับคือ

ข้อสุดท้ายนี่แหละต้องลุ้นกันแล้วครับ
เพราะว่าตอนนี้เราพลาดเงินล้านแต่เราลุ้นเงินแสนอยู่นะครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องจากเรื่อง

บ้านที่ผมอยู่ตอนนี้อยู่ในสุสานครับ
ทุกวันนี้ผมก็เป็นห่วงเมียครับ
เป็นห่วงแม่ยายเป็นห่วงเด็กทั้งสี่คนครับ
แล้วก็เป็นห่วงมากคือบ้านตัวเองครับ
ถ้าเกิดช่วงฝนตกหนักนะครับ

น้ำก็ไหลเข้าไปอยู่ในบ้านครับ

ให้มันอยู่มั่นคงแข็งแรงครับ
ครอบครัวจะได้อยู่สุขสบายกับเขาครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

ศสองพันห้าร้อยสามสิบสองครับ

เพราะว่าพระธาตุวัดแจ้งปราจินบุรีนะครับ
สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามครับ

จากปราจินบุรีได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก

บอยตอนนี้ต้องเลือกก่อนว่าจะเลือกกุญแจต่อชีวิตดอกไหนครับ

มีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที
สองดอกรวมเป็นสี่สิบวินาที
สี่สิบวินาทีมีคุณค่านะครับ

ไปเร็วเร็ว

ปล่อยเร็วเร็ว

มาดู

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

หนึ่งหมื่น

ห้า

ครับ

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

หนึ่งหมื่นบาท

และตู้โบนัสหมายเลขสี่ก็คือ

ปราจีนบุรีนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น
ห้าพัน บาท

ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าจริงแล้วเนี่ยพี่เห็นนะว่ามีเด็กอยู่ในบ้านมากมาย
แต่เด็กพวกนี้เขาจะโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า
พี่เอคิดว่าถ้าอบรมบ่มเพาะเขาให้ดีเขาคือกำลังดีของพวกเรา
คุณผู้ชมครับความรักของคนในครอบครัวก็เหมือนรากฐานที่แข็งแรงของบ้าน
เรามาร่วมกันสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับบ้านของน้องบอยจากประจินบุรี
ทานน้ำใจคนละเล็กละน้อยจากคุณผู้ชมนะครับขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ
วันนี้ขอบคุณครอบครัวมากนะครับที่มาร่วมรายการของเรานะฮะ
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีแต่สิ่งดีเข้ามาคุณพระคุ้มครองครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ป่วยเป็นเส้นเลือดอุดตันเซลล์เนื้อตายไม่มีเลือดไปหล่อเลี้ยง ต้องตัดขา
ลุงร้องไห้เลยค่ะเสียใจมาก
ผมเหมือนเป็นคนไร้ค่าแต่ลูกเมียทำให้ผมมีกำลังใจอยู่สู้ชีวิตมาได้จนถึงทุกวันนี้
ปรุงยำลูกชิ้นใส่ชามจำนวนแปดชามภายในเวลาสามนาที